วันทำพิธีขอขมาสำหรับคนไทยเชื้อสายมอญจะมีธรรมเนียมการแต่งกายที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา โดยมีญาติพี่น้องผู้หญิงช่วยกันดูแลเครื่องแต่งกายของนาค โดยรูปแบบการแต่งกายคือนุ่งผ้าสีสวยงามเด่นชัดเช่นสีน้ำเงิน
ห่มสบายสีฉูดฉาดเช่นสีบานเย็น
มีผ้าพาดบ่าสีขาว
และจะทัดดอกไม้สีบานเย็น
มีการแต่งหน้าทาปากให้กับนาค
ซึ่งการแต่งกายของนาคมอนมีคติความเชื่อว่า
มีความสวยงามเปรียบดั่งเทวดารูปงามได้ลงมาจุติ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย